ประกาศผลอย่างเป็นทางการแล้วก็ชัดเจนแล้วนะ

สามารถคว้าชัยชนะการเลือกตั้งมาได้

มองว่าแม้ผลการเลือกตั้งในครั้งนี้
แต่ว่าหลายคนก็ไม่คาดฝันนะครับว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริง
พร้อมกับมองด้วยว่าจะทำให้เกิดการเปลี่ยนคั่วอำนาจทางการเมือง
ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในมาเลเซีย
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่คือภาพการสาบานตนของนายมหาธีโมฮมัติ
เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา
เป็นไปตามความต้องการของเขา
ที่อยากให้การสาบานตนรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
จัดขึ้นภายในวันนี้หรืออย่างเช้าวันพรุ่งนี้เท่านั้น
นี่ถือเป็นชัยชนะที่พลิกโฉมการเมือง
ตั้งแต่มาเลเซียเป็นเอกราชเมื่อกว่า หกสิบ ปีที่แล้ว
และเป็นชัยชนะเหนือลูกศิษย์อย่างนาจิปราซัก
ที่มหาธีปั้นมากับมือ
แม้เขาจะประกาศไม่พอใจนาจิปชัดเจน

และเปลี่ยนมาร่วมกับฝ่ายค้านเมื่อสองปีก่อน

การทำหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย

เน้นการแก้ไขไม่ใช่การแก้แค้น
มหาธีโมฮัมหมัดถูกขนานนามถึงขั้นเป็นบิดาของมาเลเซียสมัยใหม่
จากการเป็นนายกรัฐมนตรียาวนานกว่าสองทศวรรษ

ในช่วงมาเลเซียเผชิญวิกฤตเศรษฐกิจเมื่อปี สองพันห้าร้อย
แต่ในอีกมุมเขาก็ถูกวิจารณ์ว่าเป็นผู้นำเผด็จการอำนาจนิยม
และหนึ่งในบาดแผลที่ลึกที่สุดของมหาธีคืออันวาอิบลาฮิม
อดีตมือขวาของเขาเองที่กลายเป็นปฏิปักษ์คนสำคัญ
ในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
ก่อนที่ทั้งสองจะจับมือกันอีกครั้งในการเลือกตั้งครั้งนี้
ในวันนี้ทงของพักฝ่ายค้านถูกนำมาโบกสะบัดบนถนนในกรุงกวาลาลัมเปอร์
เพื่อเฉลิมฉลองกับชัยชนะที่ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านบางคนรอมาทั้งชีวิต
ขณะที่บรรยากาศเมืองโดยทั่วไปแทบจะเป็นปกติ
แต่อาจจะเงียบเหงาลงไปบ้าง
จากการประกาศของมหาธีให้วันนี้และวันพรุ่งนี้

เช่นเดียวกับความรู้สึกของชาวมาเลเซีย
ที่มีทั้งเศร้าใจกับความพ่ายแพ้ของแนวร่วมรัฐบาล
และมีความสุขกับการจะได้เห็นคั่วรัฐบาลใหม่
แม้การเลือกตั้งเมื่อวานี้จะถูกมองว่า
เป็นการแข่งขันทางการเมืองที่สูสีที่สุด
ในประวัติศาสตร์การเมืองมาเลเซีย
และการพลิกขึ้นมาชนะของฝ่ายค้าน
เป็นอะไรที่เกิดขึ้นได้
แต่ผู้เชี่ยวชาญอย่างอามีฟาริสบราฮิมมองว่า

ก็ยังเป็นสิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึงอยู่ดี

ถึงอีกครั้ง โดยนอกจากประเด็นเชิงนโยบาย เช่นเรื่องภาษีและสวัสดิการต
ที่นายนาจิปถูกกล่าวหามีส่วนเกี่ยวข้อง
ขณะเดียวกันเขายังถูกจับตาว่า
คำมั่นสัญญาที่จะยื่นขอพระราชทานอภัยโทษ
ให้กับนายอันวาอิบราฮิม
ผู้นำฝ่ายค้านตัวจริงที่ตอนนี้ยังอยู่ในคุก
จะเป็นจริงภายในหนึ่งร้อยวันแรกหรือไม่
สุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน